นาทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า
เขาบอกเลยว่าอย่าแข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้
แข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้
ช่วงนี้เขากาดอกจันทร์เอาไว้คำฮิตคือ
อยากได้ความรักดีไปขอพระแม่ลักษมี
แต่จะไปสู้อะไรกับคนที่เขาสร้างพระแม่รักษมี
วุ้นเส้นวิริธิภาถูกคุกเข่าขอแต่งงานที่ปารีสไปเลยจ้า

คุณผู้ชมเป็นภาพที่หลายคนรอคอยเห็นแล้วมีความสุขตามกันไปนะ
ไฮโซนิกนี่นะคะคุกเข่าขอวุ้นเส้นแต่งงานที่ปารีส
เมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยเนาะ
เป็นไปด้วยความเรียบง่ายมาตลอดค่ะคือความรักลงตัวไม่ได้หวือหวาอะไรเลยสำหรับรักครั้งนี้นะ
แล้วทุกครั้งที่สาววุ้นเส้นออกงานที่ผ่านมาเนี่ยก็จึงจะพูดเรื่องความรักแบบน้อยมาก
นักข่าวพยายามจะแซวจะหยอดจะถามไม่ค่อยได้คำตอบ
แต่มาทีเดียวนี่เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวไปเลยค่ะ
ทางด้านเพื่อนสนิทอย่างนานาไรบินาก็ออกมาบอกความลับด้วยว่าจริงเนี่ย

เพราะว่านุ่มนิกเขาเตรียมการมาอย่างดีในที่สุดก็มีวันนี้
และอย่างที่เราได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกคุณผู้ชมค่ะว่าพี่วุ้นเส้นของเรานี่นะ
คือตำนานผู้สร้างสร้างองค์พระแม่ลักษมีตั้งอยู่ที่วัดไผ่เงินตรงนี้คุณผู้ชมนี่
นี้สวยมากนะแล้วหลายคนก็ไปขอพรเรื่องความรักชอบคนไหนชอบแบบไหน
เปิดรูปให้พระแม่ดูไปแต่คราวนี้พี่วุ้นเส้นไม่ได้แค่ไปขอเปิดรูป
ซึ่งพี่วุ้นเส้นก็เคยออกมาบอกด้วยว่าเหตุผลในการสร้างพระแม่ลักษมีองค์นี้ที่วัดไผ่เงินนะ
เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเชื่อเรื่องสายมูมากและที่ผ่านมาเนี่ยพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตลอดเพื่อความสบายใจเลย
ทั้งเรื่องธุรกิจเอ่ยก็ประสบผลสำเร็จตามที่ขอเอาไว้
ก็เลยขอสร้างองค์พระแม่ลักษมีให้ผู้คนที่ศรัทธาเนี่ยมาขอพรกราบไหว้สักการะกันด้วยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบอกเลยนะองค์พระแม่เนี่ยเพิ่งสร้างนะ
ปีที่แล้วไม่ทันถึงปีอุ้ยพระแม่ทำงาน นี่คือลัดคิวให้พี่วุ้นเส้นก่อนใคร เพื่อน โอ้ ค่ะ
แล้วจะบอกเลยนะที่เรียกไฮโซไฮโซนี่คือรวยจริงนะ
รวยของจริงคุณผู้ชมขาบอกเลยว่า

แป๊บนึงจัดรายการก่อนแป๊บนึง

ไปก่อนได้ก่อนไม่ได้เขามีคิวยาว
ไฮโซนิกเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า
ถ่านหินใหญ่ที่สุดในเอเชีย เออไอ นี่
โทรพระแม่รักษมีรัดคิวให้ลูกด้วยจ้า
เธอจะไปรัดคิวเขาไม่ได้เชอรี่นี่ก็สิบกว่ารายการแล้ว
ขอพระแม่มาสิบรายการแล้วอยากได้แบบนี้